รุนสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
สุดสัปดาห์นี้บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำถึงใจแน่นอน
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคกลางภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือกันด้วยนะคะ

ตรวจสอบข้อมูลสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงสองมิถุนายนกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้ลมพัดมาแรงนะคะเป็นลมมรสุมประจำฤดูนี่แหละ
หอบเอาความชื้นขึ้นมาทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศมีฝนตกหนัก
ใครจะเดินทางไปไหนหรือใครจะทำการเกษตรก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันด้วย
ฝนเนี่ยชุ่มฉ่ำจริงค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือและภาคอีสานสภาพอากาศจะคล้ายกันนะคะคุณผู้ชม
สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออันตรายจากฝนตกสะสมค่ะ
เกษตรกรต้องระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราควรดูแลทำทางระบายน้ำ
สำหรับพื้นที่รุ่มเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันต้องระวังค่ะ
รวมถึงระวังโรคพืชด้วยนะคะดูแลโรงเรือนสัตว์ป้องกันให้อย่าให้มีฝนเข้ามานะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ฝนตกหนักบางพื้นที่พื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากก็ควรที่จะยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงป้องกันเอาไว้ด้วย
สำหรับเกษตรกรที่ทำประมงค่ะควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำและงดตากพืชผลการเกษตร
สำหรับใครที่ปลูกต้นไม้นี่นะคะค้ำยันกิ่งไม้ผลด้วยนะคะ
สำหรับคลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะส่วนภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงนะคะ
ต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มคลื่นในทะเลสูงสองเมตรนะคะ
บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากฉะนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันด้วยนะคะ
ในช่วงหน้าน้ำแบบนี้ค่ะถือเป็นโอกาสดีนะคะ
ในการทำการเกษตรหรือว่าพื้นที่ไหนที่ขาดแคลนน้ำก็รีบกักเก็บน้ำกันเอาไว้ค่ะ
และจะมีฝนตกแบบนี้ชำอีกทีคือช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนนะคะ